แล้วดูรายเดอร์ตรงนี้บ้างอันนี้ที่สุราธานีรายเดอร์หญิง
รายเดอร์หญิงแม่ลูกอ่อนเธอมีลูกสามคนนะฮะ
เลิกกับสามี ต้องดูแลลูกทั้งหมดสามคน ค่ะ
นี่คือหนึ่งในสามต้องพามาด้วย ฝนตก
ถอดเสื้อรายเดอร์เอามาคลุมกันฝนให้ลูก ค่ะ
คนที่เห็นบอกโอ้โหมันบีบหัวใจเหลือเกิน นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อพาเพลินนะฮะโพสต์คลิปนี้เอาไว้
ไปเจอกลางทางพอดี บอกว่าเจอรายเดอร์หญิงขี่จักรยานยนต์ส่งอาหาร
ฝนตกลงมารถเธอจอดติดไฟแดง นี่ฮะคาดว่าเป็นแม่ลูกกัน
แม่เลยถอดเสื้อมาห่มให้ลูกที่นั่งซ้อนท้าย ความเป็นแม่ฝนตกหนักมาก
แล้วก็บอกว่าขอให้สู้ๆนะคะ มีคนมาให้กำลังใจเยอะเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้ไปเจอรายเดอร์หญิงคนนี้แล้วนะครับ
เดอร์สาวคนนี้ชื่อนางสาวอมรรัฐเทพแก้วอายุยี่สิบเก้าปี
คนนี้ครับอยู่ที่ตำบลมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานีแล้วก็นี่ลูกทั้งสามคน
นี่เห็นไหมโอ้โหกำลังน่ารักน่าชังนะฮะ
น้องที่นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ในคลิปเนี่ย
นี่คือน้องนับดาวอายุหกขวบนะครับส่วนของคุณแม่
คือคุณอมรรัฐบอกว่าเลิกกับสามีมาได้ห้าเดือน
ลูกสามคนเธอตัดสินใจเลี้ยงเองหมด
ก่อนหน้านี้เป็นแม่บ้านอยู่บ้านไม่มีอาชีพ
เพื่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวดูแลลูกสามคน

คุณอมรรัฐบอกว่าคลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลวันนั้น
ออกไปทำงานส่งออเดอร์ให้กับลูกค้า
ก็พาน้องนับดาวไปด้วยนะฝนเนี่ยตกระหว่างทาง
คุมให้ลูกไปก่อน เดี๋ยวฟังคุณอมรรัตน์หน่อยนะฮะ
ก็ไปส่งอาหารกับลูกค่ะแต่ว่าเหมือนกับมันจำเป็นอะ
เพราะว่ามันไม่มีคนดูเขาแล้วเราก็ต้องพาเขาไปด้วย
แล้วจังหวะนั้นเราส่งอาหารเสร็จพอดีกำลังจะ
จะกลับมารับรายการใหม่แล้วทีนี้ฝนมันตกลงมาพอดีค่ะ
แล้วก็เสื้อกันฝนเราก็ไม่ได้เตรียมไปแล้วทีนี้ก็ถามลูกว่า
เขาเย็นไหมอะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกว่าน้องดาวเย็นค่ะแม่อะไรแบบเนี้ยก็
ก็เลยถอดเสื้อให้เขาเพราะว่าเสื้อเรามันก็น่าจะช่วยให้เขาไม่เย็นได้
ถ้าเลือกได้มีคนดูลูกหนูก็ไม่อยากพาลูกไปพี่มันอันตราย
คนเป็นแม่พี่ใครจะอยากพาลูกไปอันตรายมันไม่มีหรอกค่ะ
แต่เราเลือกไม่ได้พี่เราลำบากทุกเรื่อง

ลูก อ๋อ

เห็นไหมคะ แม่หนูเห็นค่ะ แม่ถอดเสื้อเกมให้หนูค่ะ แม่แม่ทำอะไรให้หนูคะฝนตก อืมตอนนั้นหนูหนาวใช่ไหมเย็นใช่ไหมคะ
นี่แหละฮะ ชีวิตของแม่ลูกสาม

คือคุณอมรรัฐบอกว่าที่ต้องพาลูกไปด้วยเพราะไม่มีคนดูลูกจริง
มีลูกอยู่สามคนนี่น้องนับดาวลูกสาวคนโตหกขวบ
อีกคนนึงน้องนโมอายุสามขวบเป็นลูกชายคนกลาง
สลับกันออกไปส่งอาหารกับคุณแม่
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยดูได้คนนึงอีกคนนึงเนี่ยให้อยู่กับคนที่จ้างเลี้ยงลูก
เพราะต้องจ้างเลี้ยงลูกเนื่องจากคนเล็กสุดอายุหนึ่งขวบสี่เดือนน้องน้ำมนต์
ป่วยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโวเพิ่งผ่าตัดเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ก็ต้องจ้างคนมาเลี้ยงวันหนึ่งก็สองร้อยบาท
ส่วนตัวเธอก็ไปทำงานหาเงินเลี้ยงดูลูกสามคน
รายได้ก็ตกวันละสามสี่ร้อยบาท
มีคนเขาเห็นคลิปมากลางทางเขาก็เลยลงโซเชียลไว้
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่และครอบครัวนะคะ เป็นกำลังใจ